โอ้โหหลายคนเห็นแล้วบอกสงสารจริง

ห้าครอบครัวสิบกว่าชีวิตต้องพาช้างห้าเชือกกลับบ้านที่สุรินทร์นะคะ
โอ้โหจากพัทยาแล้วก็เขาไม่มีเงินจ้างรถมาขนช้างไปห้าเชือกหรอกนะคะ
ต้องพามันเดินเท้าไปเรื่อยแบบเนี้ย
จากพัทยาไปสุรินทร์แล้วก็ติดป้ายไว้ด้วยเลยบอกตกงานแล้วจ้า
ติดป้ายไว้ที่หลังช้างเลย ไว้ที่หลังช้างคือแม้แต่ช้างยังตกงานนะ
ค่ะครับล่าสุดนะคะตอนนี้เลขาธิการมูลนิธิเพื่อนช้างก็โพสต์ถึงเรื่องนี้ด้วย
คนแชร์โพสต์กันเยอะมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนบ่ายบ่ายวันนี้นี่เองนะคะ
เป็นช้างห้าเชือกค่ะเดินอยู่บนถนนสามสามหนึ่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ที่ตรงที่นั่งเนี่ยมีป้ายเขียนเอาไว้เลยบอกตกงาน ลักษณะการเดินเขาก็ค่อนข้างที่จะระวังความปลอดภัยให้ช้างนะ
ก็คือจะมีรถกระบะขับประกบหน้าประกบหลังช้างห้าเชือกมาพร้อมครอบครัวควานช้างห้าครอบครัวรวมสิบชีวิต
ทั้งหมดออกจากที่ทำงานเดินทางออกจากที่ทำงานที่เป็นฟาร์มช้างในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่
จะกลับบ้านเกิดที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เขาบอกว่าก็ทำได้แค่เดินเท้าแล้วก็อาศัยย่าข้างทางให้ให้ช้างได้กินประทังชีวิตแบบนั้นเลยอะ

ใช่ ไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อกล้วยเลี้ยงช้างอะค่ะ
เธอบอกว่าเธอพาครอบครัวกับญาติมาห้าครอบครัวจากสุรินทร์

ก็รับจ้างพานักท่องเที่ยวเดินชมธรรมชาติ
ในอดีตเนี่ยได้ค่าจ้างอัตราเชือกลาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อเดือนนะคะ
อันนี้คือรวมทั้งค่าจ้างช้างและควานในฟาร์มด้วยนะ
แล้วก็รวมทริปแต่ละเที่ยวเนี่ยก็มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้
นักท่องเที่ยวไม่ได้หายไปบางส่วนนะคะ หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ครับ
ไม่เหลือเลยฟาร์มขาดรายได้ขาดทุนอย่างหนัก

ใครที่ทำงานก็ต้องถูกงดจ่ายเงินเดือน
ตกงานกันไปหมดลองฟังเสียงเธอหน่อยนะคะ
พวกเราก็ไม่มีรายได้มานะคะเป็นหนี้เป็นสิน
ถ้าจะไปกู้ยืมเงินมาอีกมาขนช้างมันก็หมดเยอะค่ะ
แล้วทีนี้ก็ที่บ้านก็ไม่มีย่าไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะ

ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ
คือเราจะเดินไปเรื่อยแล้วก็พักตามทางไปค่ะ
แล้วผู้คนที่เขาเห็นเพราะเรามีการติดป้าย
นี่ผู้คนเขาตอบรับกระแสยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ คนไทย อาหาร
ก็มีอาหารให้ช้างด้วยอาหารให้คนด้วยค่ะ
ก็มีให้ค่าน้ำมีน้ำให้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คนไทยไม่ทิ้งกันจริงค่ะ
ขอบคุณคนไทยมากๆค่ะที่ไม่ทิ้งพวกเรา

พากันอะสิบชีวิตอะค่ะอยู่ต่อไม่ไหวแล้ว

ช้างก็เปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวเหมือนกัน

ค่ะก็กะว่าจะกลับบ้านไปทำนาทำไร่อะไรก็ได้อะ
ที่จะเลี้ยงชีวิตตัวเองแล้วก็เลี้ยงช้างได้

เลือกเส้นทางสามสามหนึ่งมุ่งหน้าภาคอีสานนะคะ
ระยะทางคุณผู้ชมห้าร้อยกิโลเมตรนะครับ
พัทยาไปสุรินเนี่ยเธอก็บอกอย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละว่าสองอาทิตย์น่าจะถึง
ก็จะเดินอย่างเงี้ไปเรื่อยเรื่อยระหว่างทางก็มีคนใจบุญหลายราย
เลขบัญชีธนาคารจะโอนเงินช่วยเหลือให้
แต่เธอเองก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเป็นดราม่า
บัญชีกับใครไปเลยก็ขอบคุณในน้ำใจคนที่ที่ขอเลขบัญชีมานะคะ
ฝากบอกแล้วกันว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะขออนุเคราะห์อาหารช้างมากกว่า
ถ้าใครจะเจอตามเส้นทางนี้นะเส้นทางสายสามสามหนึ่งมุ่งหน้าภาคอีสานเนี่ยนะ
ถ้าอยากจะช่วยจริงเนี่ยเอาอาหารมาให้ช้างละกัน
ผลไม้ก็ได้อะไรก็ได้แล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วย
สำหรับคนที่จะให้ช่วยเหลือเรื่องอาหารนะคะ
ได้ข่าวว่าค่ำที่ผ่านมามีพลเมืองดีอาสา
จะเอารถมาขนช้างทั้งห้าเชือกแล้วก็พาครอบครัวของเธอสิบชีวิตเนี่ย
กลับที่สุรินทร์จะได้ไม่ต้องเดินเท้าด้วย
การบรรทุกช้างกลับไปมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ